ใครที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าไปท่องเที่ยวที่ทะเลใต้ต้องระมัดระวังค่ะ
ตกลงเป็นแมงกระพุนหรือว่าเป็นปากการัง
คือคำที่เราคุ้นปากเราจะเรียกว่าแมงกระพรุน
แต่จริงแล้วข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บอกว่า

ไม่ใช่แมงกระพุนวิธีการรักษาก็คนละแบบ
ถูกต้องคือชื่อของเขาเนี่ยคือชื่อหมวกนักรบโปรตูเกต

สำหรับคนที่ติดหูคุ้นหูไปแล้วนะคะ
คือตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งภูเก็ตกระบี่พังงาออกมาเตือนเลย
เพราะว่ามีมรสุมตะวันตกพัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันเกิดคลื่นลมแรงค่ะแล้วก็ซัดเจ้าสัตว์เหล่านี้นี่แหละเข้ามาบริเวณชายหาดนะคะทำให้ต้องติดป้ายเตือนแบบนี้เลยว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวหรือคนในพื้นที่ก็ตามเนี่ยลงเล่นน้ำทะเลค่ะอย่างที่
พังงานะคะรีสอร์ทอุทยานแห่งชาติสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายแหล่เนี่ย
ต้องติดป้ายแบบนี้ส่วนจุดที่พบเจ้าปาการังแบบนี้ที่
หน้าตาคล้ายแมงกระพุนเนี่ยนะคะมีที่หาดทรายแก้วหาดหินลูกเดียว
แล้วก็หาดเขาปีหลายตรงนี้พบเยอะมากหลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะ
ส่วนที่กระบี่ค่ะนายสรายุทธ์ตันเถียนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีก็ออกมาประกาศเตือนเหมือนกัน
บอกเลยนะคะว่าให้ระวังที่อ่าวมายาหมู่เกาะพีพีเลหมู่เกาะปอดะ
แล้วก็เกาะไผ่เพราะว่าพิษของมันเนี่ยร้ายแรงจริง
ถ้าโดนในปริมาณมากเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนที่ภูเก็ตเองก็ออกมาเตือนเหมือนกันเจอกันสามพื้นที่ใหญ่เลยนะคะ
ที่หาดไม้ขาวก็มีหาดในยางหาดสายแก้ว
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราคุ้นเคยกันว่าถ้าโดนแมงกระพุน
โดนพิษของแมงกระพรุนเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือใช้น้ำส้มสายชูล้างออก แต่กรณีนี้ห้ามนะคะ ให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะเป็นข้อมูลจากดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชา ห้ามเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชม
การทางทะเล อาจารย์บอกว่าเรือรบโปรตุเกสเนี่ยไม่ใช่แมงกระพรุน
เราจะเห็นคำว่าแมงกระพุนเรือรบโปรตุเกส
คือมันเป็นคำคุ้นปากเพราะว่าตัวมันเหมือนแมงกระพุนมาก อืม
แต่จริงแล้วอาจารย์ทรบอกว่านี่ไม่ใช่แมงกะพรุนนะคะ
นี่เป็นพวกเดียวกันกับปะการังไฟ ก็คือเป็นลักษณะเหมือนปะการัง
เจอในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก
ถ้าโดนห้ามใช้น้ำส้มสายชูราดโดยเด็ดขาดค่ะคุณผู้ชม
วิธีการรักษาต้องทำแบบนี้ใช้น้ำทะเลราด
แล้วใช้บัตรหรืออะไรแข็งขูดหนวด
หรือเข็มพิษออกจากผิวหนังแล้วรีบไปพบคุณหมอนะคะ
ขนาดตัวที่พบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนติเมตร
แต่มันคล้ายแมงกระพุนมาก ต้องต้องสังเกตดีๆอะนะคะตัวเล็ก
เพราะว่าวิธีการรักษาจะต่างกัน ย้ำเลยว่าห้ามใช้น้ำส้มสายชูราดโดยเด็ดขาดนะคะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมจะไปเล่นน้ำทะเลช่วงนี้หน้าฝนเรารู้กันอยู่แล้วล่ะ
จะมีแมงกระพุนจะมีตัวอะไรเนี่ยเยอะ
ถ้าเขามีป้ายเตือนว่าระวังแมงกระพรุนนะอย่าลงเล่นน้ำนะก็อย่าลงเล่นนะคะ
คือมันเป็นอันตรายลงเล่นสนุกแป๊บเดียวขึ้นมาเกิดอันตรายเสียชีวิตได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทางที่ดีปฏิบัติตามคำเตือนนะคะ